พาไปเที่ยวต่อยังอยู่ที่พยาวนั่นแหละ ออกจากร้านน้ำเงี้ยวแล้วเนี่ย ค่ะ
ไปที่สวนเมาเบอรี่กันดีกว่า
สวนเมาเบอรี่แห่งนี้นะคะน่าจะถูกใจคนรักสุขภาพ
แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของการเกษตรด้วย
พูดไปก็จะหาว่าโมให้คุณผู้ชมไปดูเองดีกว่าค่ะ
เห็นไหมเขามีสัญลักษณ์เป็นเมาเบอรี่
เออเป็นลูกหม่อนนะตั้งอยู่หน้าสถานที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะที่นี่เขาเรียกว่ามัลเบอรี่เดอกองแลจ้า หรือชาวบ้าน จ้า
เป็นอย่างมากโดยเฉพาะคนรักสุขภาพเพราะว่านอกจากจะได้มาชิมมากินเมาเบอรี่สดจากต้นแล้ว
ก็ยังจะได้ซื้อหาผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากเมาเบอรี่
แบบว่าชมชิมช็อปกันแบบจุใจไปเลย

มีแชมพู สบู่ เครื่องประทินผิวต่าง
รวมไปถึงอาหารเพื่อสุขภาพเครื่องดื่มและขนมหวานมากมาย
ทุกอย่างที่พูดมานี่คือมันทำมาจากเมาเบอรี่เหรอ

จริงมีประโยชน์มากมายนะคะ

ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณผู้ชมคะเขาได้รับการจดทะเบียน
รับรองจากออยเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นซื้อหากันได้สบายใจ
เพื่อที่จะเอามาทำเป็นอาหารมากมายหลากหลายเมนูนะคะ

เมนูนี้เรียกว่าเครื่องในตุ๋นเมาเบอรี่
เป็นเมนูสุดโปรดของผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว

คนล่าสุดก็คือผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากร

ใช่ที่ท่านย้ายมาจากเชียงรายนั่นแหละ

ท่านชอบเมนูนี้มากเครื่องในตุ๋นเมาเบอรี่

ขนมหวานสาวเขาชอบกัน

เอาผลสุกมันมาทำวัตถุดิบอะไรต่างมากมาย

ขนมเปียกปูนเมาเบอรี่ก็มี

ใช่ วุ้นเย็นมอลเบอรี่ก็มี

แต่อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือพวกสบู่แชมพูเครื่องประทินผิวอะไรต่าง
เป็นน้ำคันแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
ปัจจุบันเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากมาเบอรี่กว่า สามสิบ ชนิดแล้วนะคุณ
พูดมาเยอะแยะขนาดนี้ สนใจ

สนใจแล้วนะคะคุณก็ไปหาซื้อได้
ไปเลือกรับประทานอาหารกันได้นะคะที่สวนเมาเบอรี่
โทรศัพท์ไปสอบถามถึงที่ตั้งก็ได้

หรือมือถือตรงนี้แหละ ศูนย์ เก้า ห้า หก เจ็ด หก หนึ่ง หก สอง หก นะคะ

มีหลายอย่างเป็นแหล่งเรียนรู้การเกษตรนะ
มีเพาะเห็ดมีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่

โอ้นี่ เห็ด เห็ดมาเริ่มเทิมเลยเมื่อกี้ที่ถืออยู่ ครบเลย
ใช่สดใหม่เลยค่ะ
เรียกว่ามาที่นี่คุ้มจริง
ได้สัมผัสธรรมชาตินะ

นี่โอ้โหนี่เห็ด เห็ดใหญ่ยัง เห็ดใหญ่มาก

ไม่ อ๋อเห็ดเห็ดใหญ่กว่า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

แต่ว่าไอ้ลูกหม่อนเบอร์เบอรี่เนี่ยมันมีประโยชน์นะ

เพราะฉะนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระ